ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
มีข่าวว่าสมาคมในชุดเก่านั้นเป็นหนี้กับกรมสรรพากรอยู่หลายล้านบาทเลยทีเดียว
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดใหม่เตรียมที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนครับ
โดยนายชนินแก่นฮีรันนะครับรองเลขาธิการฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและพลตำรวจโทพิสันจุลิลก
เลขาธิการสมาคมนะครับเข้ารับมอบงานจากสมาคมขอไปครับเข้ารับมอบงานจากผู้บริหารชุดเดิมนะครับที่มีพันเอกวรวุฒิทองศรีงามเป็นตัวแทนในการชี้แจง
เบื้องต้นนะครับกรมสรรพากรนั้นแจ้งว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้ค้างชำระหนี้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทระหว่างปี สองพันห้า
และยังอยู่ในระหว่างตรวจสอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสาเหตุนั้นเกิดจากสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่เคยส่งภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต ที่สมาคมทำสัญญากับคู่สัญญาไว้
เนื่องจากเข้าใจผิดว่าไม่จำเป็นต้องส่ง ซึ่งขัดกับข้อปฏิบัติที่ระบุว่า กรณีที่หน่วยงานรัฐนั้นรับเงินเกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสรรพากร เพราะสัญญาที่ทำนั้นเป็นสัญญาในลักษณะต่างตอบแทนนะครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดใหม่ครับก็เตรียมที่จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ขณะที่หนี้สินอื่นๆเช่นค่าใช้จ่ายโรงแรมและค่าใช้จ่ายสปอนเซอร์อีกราวสิบหกล้านบาทอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบเช่นกันนะครับ
และนอกจากนี้ครับนายชนินยังได้กล่าวว่าได้ทำการตัดสิทธิ์สโมสรสุราช เอฟ ซี ออกจากการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย
หลังจากไม่ยอมถอนฟ้องต่อศาลปกครองภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่สมาคมฟุตบอลออกคำสั่ง และจะมีหนังสืออย่างเป็นทางการถึงผู้บริหารสมาคม แล้วก็สโมสรในวันพรุ่งนี้นะครับ